วันนี้จะพาไปทานข้าวต้มกุ้ยร้านดังที่จังหวัดราชบุรี
เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยถึงขั้นว่าต้องต่อคิวกินกันเลย
โอ้โห น่ากินน่าทานมาก

คือต้องเขาบอกว่าคิวยาวมากถึงขั้นแบบว่าต้องจองล่วงหน้าเลยอะ

พาคุณผู้ชมมาที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกค่ะ
ตั้งอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีใช่ไหม
ที่ตลาดแห่งนี้เราต้องเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้าเขานะ
พาคุณผู้ชมมาทานนี่ข้าวต้มกุ้ยเครื่องแน่นนะคะ

ก็จะมีร้านอาหารร้านต่างที่ขายบนเรือด้วย
นี่คือร้านข้าวต้มเจ๊ลุยนะคะร้านแห่งนี้เป็นร้านของคุณกมลรัตน์สารบันหรือว่าเจ๊ลุย
อายุหกสิบแปดปีนี่เจ๊ลุ้ยคนนี้ นี่ข้าวต้มของเจ๊ลุ้ยเนี่ยนะคะ
เป็นที่ติดอกติดใจของนักท่องเที่ยวนักชิมเป็นอย่างมากถึงขนาดที่ว่าต้องโทรสั่งจองล่วงหน้าถึงจะได้กินอะ
เนื่องจากว่าข้าวต้มกุ้ยของเจลุยเนี่ยเขามีความโดดเด่นในเรื่องของเครื่อง
เครื่องนี่แน่นเลยซึ่งในร้านเนี่ยก็จะมีเครื่องเคียงที่ทานกับข้าวต้มกุ้ยเยอะแยะมากมาย
เมื่อกี้นี่เห็นไหมหมูแดงหมูกรอบอันนี้คือทานกับข้าวต้มกุ้ยนะ
ครับ แล้วก็มีไก่ต้มน้ำปลา เป็ดพะโล้ เต้าหู้เลือดแล้วก็ไส้อ่อนต้มพะโล้ บอกเลยคุณชนะเอาเลือดซะหน่อยไหม อืม อืม โอ้ โอ้ยไม่เอากลัวแต่ถ้าเป็นเลือดเป็ดเลือดไก่กินได้ ไอ้ นี่ข้าวต้มเขาดูดี อ๋ออ่านี่แล้วคุณมาดูตัวข้าวต้ม ก่อน ข้าวต้มของเขาเนี่ยนะเนียนมากเลยเนาะ ดูแบบโอ้โห อะฮะ
ถ้าทีวีมีกลิ่นคุณคงจะได้กลิ่นข้าวต้มหอมแล้วแหละเพราะว่าทางร้านเขาจะเอาใบเตยไปหุงด้วย
ก็คือเหมือนไปต้มกับข้าวอะค่ะมันก็จะทำให้ข้าวต้มเป็นกลิ่นใบเตย
แค่ดูแค่นี้หิวแล้วอะคุณไม่แปลกใจเนอะ
ที่นักท่องเที่ยวเขาอยากจะชิมข้าวต้มกุ้ยของป้าลุยเนาะ
จนต้องโทรสั่งจองเลยถ้าหากใครอยากจะลองชิมข้าวต้มกุ้ยเลิศ
แบบนี้นะคะคุณไปชิมกันได้ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี

ใช่ไหมน้ำจิ้มที่จะต้องจิ้มแบบหมูกรอบหมูแดง
เขาอะโอ๊ยคุณอ่านไปก็หิวไป
คือปกติเราไม่ค่อยแบบสั่งหมูกรอบหมูแดงทานกับข้าวต้มไง

คือเราก็จะทานข้าวสวยแต่พอเป็นอย่างนี้อยากลอง

ไปกันได้เลยตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะคะ
เขาเปิดขายทุกวันเสาร์อาทิตย์นะตลาดนะ
วันเสาร์อาทิตย์แปดโมงครึ่งถึงเที่ยงนะคะ

ถ้าเกิดอยากไปยังไงโทรไปสั่งล่วงหน้าดีกว่า

ไปกินแบบในตลาดแบบนี้นะ

นึกถึงบรรยากาศแบบนี้นะ ครับ
มีโอกาสลองไปเที่ยวกันดูนะครับ